คราวนี้เอาใจเด็กกันหน่อยสำหรับเด็กหนูหลายคนอาจจะชื่นชอบช้าง
นะคะอาจจะเห็นช้างเล่นน้ำอาจจะเห็นช้างวาดรูป
แต่คราวนี้จะชวนไปดูช้างว่ายน้ำที่สวนสัตว์เขาเขียวค่ะ
นี่อันดับแรกต้องอาบน้ำอาบท่าก่อนนะคะ
บรรยากาศบรรยากาศที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นการแสดงโชว์ช้างแสนรู้
พลายตัวนี้ค่ะชื่อว่าพลายเขาเขียวอายุสิบแปดปี
เฮ้ยนี่มันที่มาของคำว่าช้างน้ำ ช้างเล่นน้ำเล่นน้ำ
คุณอย่าตกคำว่าเล่นไปสิไม่เข้าใจผิด
ลีลาเขานะคุณใบตอง เอ้ยชูงวงชูงานะคะสนุกสนานกันไปนะคะ
สระแห่งนี้มีขนาดใหญ่สูงกว่าสี่เมตรกว้างกว่าสามสิบเมตรเลย
ครับ เป็นสระกระจกที่คนเราสามารถมองทะลุแล้วก็เห็นลีลาการว่ายน้ำของช้างได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะ
ได้ดูกันแบบใกล้ชิดเลยต้องบอกว่าที่นี่นะเป็นสระว่ายน้ำ ที่แบบใหญ่มากนะ น่ารัก
ในระดับเอเชียเลยค่ะ มันดำผุดดำว่าย อารมณ์เหมือนคนได้ลงไปในสระ
มันมีความสุข นะโชว์ลีลาเต็มที่แหละนะคะต้องบอกว่าสระแห่งนี้ก็คือว่าสร้างด้วยตามระดับระดับ นี่ดูมันเดินสองขา
นอกจากนี้คุณผู้ชมยังมีการแสดงแล้วก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย

หากเอออวดโฉมกันไปให้คนที่ไม่คุ้นเคยใช่ไหม

ก็จะได้สนุกสนานเพลิดเพลินได้ดูอย่างใกล้ชิดไป

ส่วนยีราฟมาลายแร็ดขาวฮิปโปเนี่ย

แล้วคุณผู้ชมยังมีเรื่องสุดพิเศษที่ขอกระซิบดังนะคะว่า

ลดบัตรค่าเข้าชมสวนสัตว์ได้ด้วยนะ เฉพาะผู้ใหญ่นะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด
กุมภาพันธ์ทั้งเดือนนี้แหละค่ะสอบถามได้
นะคะที่หมายเลขศูนย์ สาม แปด สาม หนึ่ง แปด สี่ สี่ สี่ ใครไปเที่ยวก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรือกังวลใจใดๆนะคะ

ก่อนหน้านี้เขาปิดให้บริการตอนนี้เปิดแล้ว
แต่ก็ยังคงเข้มงวดมาตรการป้องกันโควิด
มีเจลล้างมือให้สวมหน้ากากอนามัยต้องวัดอุณหภูมิกันด้วย
แล้วก็มีจุดให้สแกนไทยชนะนะคะ
จำกัดการชมบริเวณโถงชมมุมใต้น้ำด้วย

แต่บางคนอาจจะแบบอุ๊ยช้างมันเล่นน้ำได้เหรอ

หมอล็อตสัตวแพทย์ชำนาญการของกรมอุทยานแห่งชาติบอกว่า
ช้างมันเล่นน้ำได้มันเป็นความสุขของมันเลยด้วย
แต่ครั้งหนึ่งที่จะลงไปเล่นประมาณสักสิบถึงสิบห้านาที
ไม่ได้ลงไปเล่นน้ำนานไม่ได้เป็นการทารุณกรรมสัตว

ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเขาดูแลอย่างดี
ทางควานช้างกับช้างเนี่ยเขาเล่นน้ำกันอยู่แล้วคุ้นเคยกัน

อยู่ในตามป่ามันก็จะลงไปเล่นอยู่ในน้ำ

วันหยุดสามรอบ สิบโมงครึ่งเที่ยงครึ่งแล้วก็บ่ายสองครึ่งนั่นเอง

ตาตื่นใจอะเราไม่ใช่เด็กเรายังแบบ

คือตื่นเต้นเหมือนไม่ได้ไปสวนสัตว์นานคุณนึกออกไหม
มีโอกาสก็ไปนะกลับบ้านบ้าง